ผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีโอ้โหเอาอีกแล้ว
ไปนั่งบนราวสะพานข้ามแม่น้ำป่าศักดิ์ ไปตัดเพาะเรื่องชีวิต
เอาอีกแล้ว ทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลย
จะฆ่าตัวตายคุณผู้ชมฮะจะฆ่าตัวตายตำรวจกับกู้ภัย
ไปชาร์จตัวดูซิว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหน
เอาไหมถ้าเราใจเย็นจะให้นั่งแล้วมีเราก็พูดค่อยจา
เหตุการณ์นี้
สะพานข้ามแม่น้ำป่าศักดิ์น่ะนะครับบนถนนสายเอเชีย

จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อาจจะดูเหมือนเป็นการจับคนร้าย
เพราะอะไรอะคือเขาไม่ยอมง่ายไง
ผู้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีคนนี้จริงเป็นคนใต้นะ

แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยานะคุณผู้ชม
เขาคิดสั้นไม่ยอมลงจากสะพานง่าย
พอชาร์จตัวลงมาได้ผู้ชายคนนี้ยังมีทีท่าว่าจะกระโดดสะพานอีกอะ
กู้ภัยก็เลยต้องกดตัวไว้อย่างนี้
คือมองดูเผินนึกว่าเหมือนการจับคนร้ายอะ

ใช่ จากนั้นเป็นการสอบถามพูดคุยกันฮะ
ทราบว่าผู้ชายคนนี้อายุยี่สิบเจ็ดปีชื่อวิโรธ
ที่อยู่ตามบัตรประชาชนนะครับอยู่ปากภูนนู่น
ปากภูนนครศรีธรรมราชนะครับ
ขับรถกระบะมาแล้วมานั่งร้องไห้อยู่บนสะพานนี้

นายวิโรธไม่ยอมครับพูดแค่ว่าทำอะไรก็ไม่สำเร็จ

โอ้โห อย่าไปคิดอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะ
นั่นคือสิ่งที่เขาคิดนะเวลานั้น
นะฮะ ใช่ ต้องมัดขาไว้อะที่บอกว่าถ้าดู โอ้นี่ยังร้องไห้อยู่เลย
เผินดูไกลนึกว่าโอ้โหตำรวจมาจับคนร้ายไม่ใช่
นึกว่าแบบคนคลั่งยาหรือคนก่อเหตุอะไรแบบนั้นเนอะ ไม่ใช่ครับ
เขาจะฆ่าตัวตาย อย่าไปคิดอย่างนั้นนะพี่วิโรจน์นะ
คุณผู้ชมนะ ตำรวจสพนครหลวงนำตัวนายวิโรจน์ไปสงบสติ
อารมณ์ที่โรงพักก่อนครับจากนั้นก็ประสานหาญาตินะ
ของนายวิโรธให้มาพูดคุยแล้วรับตัวไปดูแล แล้วก็หาหมอเถอะอืม
รักษาอาการเครียดมันรักษากันได้ครับนะครับ
เรื่องอาการเครียดและปัญหาอื่นค่อยแก้ไปทีละปัญหาปัญหา
นะครับทุกชีวิตทุกครอบครัวพี่ผมบอกเลย
มีปัญหาต่างกันรวยก็มีปัญหาอย่างหนึ่ง
จนก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะฮะอย่าไปอย่าไปทดอย่าไปท้อ ค่ะ